คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่นครราชศรีมาค่ะ

คือพ่อบอกว่าลูกชายเมา

แล้วก็พ่อจะมารับหลานไปกินข้าว
ลูกชายเมาไม่ยอมให้หลานไปกินข้าว
แล้วลูกชายเหมือนกับเล็งปืนไปหาพ่อ

ตำรวจสพคอนบุรีได้รับแจ้งนะคะว่าพ่อลูกทะเลาะกันแล้วก็พ่อยิงลูกตายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองรังค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบศพนายราเมฆอายุสี่สิบสามปีนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของตัวเองค่ะ
สภาพคือนอนหงายใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงวอร์มสีดำถูกยิงเข้าหน้าอกด้านขวา
ก่อเหตุคือในเฉิดอายุเจ็ดสิบปี บ้านอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตร ในเฉิดก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะคือพ่อก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่หน้าบ้าน
พ่อก็เลยบอกว่าก็นายราเมฆผู้ตายลูกชายพ่อเองลูกชายแท้นี่แหละ
ดื่มเหล้าตลอด ดื่มเหล้าทีไรเมาทีไรมาหาเรื่องทะเลาะกับพ่อตลอด
ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันเพราะวันนี้ลูกชายก็เหมือนเดิม
คือดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็โวยวายอารวาส พ่อเนี่ยนะจะไปรับหลาน
ก็คือลูกของนายราเมฆนะพ่อจะไปรับหลานให้มากินข้าวเที่ยงที่บ้าน
แต่นายราเมฆโวยวายโวยวายไม่ยอมให้พาลูกไปไม่ยอมให้พาหลานไป
ทะเลาะกัน พ่อก็เลยบอกว่าอะพ่อก็เดินกลับบ้าน
ตอนกำลังเดินกลับ เห็นว่านายราเมฆลูกชาย
ถือปืนพกสั้นสีดำเดินออกมาจากบ้านมุ่งหน้ามาหาพ่อ
พ่อนี่วิ่งเข้าไปในบ้าน ไปคว้าปืนมาเป็นปืนแก๊ปยาวที่อยู่ในบ้าน
ทีนี้ค่ะพ่อบอกว่าก็คือลูกพ่อถือปืนเดินมาหาพ่อ
แล้วเล็งปืนมาหาพ่อทำท่าเหมือนจะยิงพ่อจริง
พ่อเลยไปคว้าปืนในบ้านยิงสวนใส่ลูกชายไปเลยนะคะ
ลูกชายก็วิ่งกลับไปล้มลงเสียชีวิตที่หน้าบ้านลูกชายเอง
แต่บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันห่างกันสามสิบเมตร
เหตุการณ์เป็นแบบนี้พ่อเล่าให้ฟังแบบนี้
พ่อบอกว่าพอก่อเหตุเสร็จก็เรียกคนที่ขี่รถผ่านมา
ไม่รู้ว่าเป็นใครอะให้ไปแจ้งกำนันไปแจ้งคนในหมู่บ้านหน่อย
แล้วก็แจ้งตำรวจด้วยพ่อก็รอมอบตัวหน้าบ้าน
พ่อไม่ได้หนีไปไหนตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
ก็ยึดปืนที่พ่อใช้ในการก่อเหตุนะคะแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาพ่อด้วยนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตำรวจก็นำตัวพ่อพร้อมของกลาง
ไปสอบปากคำแล้วก็มีการดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็คล้ายกันว่าพ่อจะมีการอ้างเรื่องของการป้องกันตัวหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวก็ไปคุยกับตำรวจอีกทีหนึ่งถ้าพ่อบอกว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้นะ
ก็ถ้าตามพ่อเล่าก็คือลูกยกมือเล็งหาพ่อแบบนี้
ก็เลยยิงสวนกลับมาคุณผู้ชมมีอีกหนึ่ง